สำหรับเหตุการณ์ที่สามีที่ชื่อว่านายชัยชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างหรือป้อมนะคะ
ยิงพันรยาที่ชื่อว่ารุ่งทิพย์แสงจันทร์หรือกุ๊กไก่
จนเสียชีวิตในขณะที่ภรรยาของตัวเองตั้งท้องได้เก้าเดือน
เหตุการณ์นี้ย้อนไปตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
กระบวนการยุติธรรมการทำงานของตำรวจค่ะออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว
แต่สามีรายนี้นะคะได้รับการประกันตัวออกมาอันนี้เป็นเรื่องของการดำเนินคดี
แต่ช่วงเวลานี้ที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะเพื่อต่อสู้กันในชั้นศาลต่อไป
มีเรื่องของความเชื่อเกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ขออนุญาตเรียกว่านางสาวกุ๊กไก่หลังจากนี้ไปนะคะ
ครอบครัวเนี่ยนะคะได้พูดคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
ก็คือนางสาวเฉิดโฉมคำตันพี่สาวค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่หมอปลามือปราบสัมภเวษี
มาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของน้องสาว
ด้วยการตัดสายสินมัตรสังและเอาก้านบอนใส่ปาก
ทำให้ครอบครัวสัมผัสได้ว่าน้องสาวหรือว่านางสาวกู้ไก่เนี่ย

วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครอบครัวบอกว่าโดยเฉพาะพี่สาวเนี่ยนะ
พี่สาวบอกว่าได้ยินเสียงดังบนหลังคากุกกักกุกกักกุกกัก
ได้ยินแบบนี้เกือบทั้งคืนเลย
อกจากนี้เสียงที่เกิดขึ้นในบ้านบอกว่าเป็นเสียงขันหล่น
นี่คือ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะนับมาอีกสี่วันค่ะ
ศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
พี่สาวฝันอีกฝันเห็นน้องสาวค่ะ
ทีนี้ฝันเห็นว่าน้องเนี่ยมานั่งหันหลังหันหลังให้นะ
และผมน้องนี่ยาวเลยค่ะ
และในฝันค่ะน้องพูดด้วยพูดบอกว่าให้เปลี่ยนคนทำคดีใหม่
พอพูดปุ๊บพี่สาวสะดุ้งตื่นเลย
ก็เลยไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมกับน้องสาว
ฝันเห็นแค่นี้และน้องก็พูดมาประโยคเดียวแบบนี้
นอกจากนี้ค่ะเพื่อนของนางสาวกุ๊กไก่ผู้เสียชีวิต

และเป็นการฝันหลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วด้วยนะคะ
ความฝันบอกว่าฝันว่าเห็นนางสาวกุ๊กไก่สวมชุดสีขาว
จูงมือน้องไข่ดาวน้องไข่ดาวนี่ก็คือลูกที่อยู่ในคันนะคะ
เขามีการตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกว่าเห็นจูงมือน้องไข่ดาวเป็นเด็กหญิง
เดินอยู่ริมถนน เป็นทางกลับบ้านและความฝันนี้มันไปตรงกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านฝันลักษณะเดียวกันเลยฝันเห็นนางสาวกุ๊กไก่กับลูกสาว
จูงมือกันอยู่ริมถนนแบบนี้เหมือนกันเลย
ชาวบ้านก็เลยเข้าไปถามว่าทำไมถึงมาเดินตรงนี้
นางสาวกู้ไก่ตอบกลับไปว่าอ๋อจะเดินกลับบ้านและไม่มีรถใช้
อันนี้คือในความฝันนะ ในความฝันนะในความฝันนะคะ
นี่เขาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของความเชื่อไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
ซึ่งจากการพยายามสื่อสารต่างทั้งการเข้าฝันทั้งเสียงแปลกในบ้าน
ทำให้ครอบครัวของนางสาวกู้ไก่นะคะเชื่อว่านางสาวกู้ไก่ผู้เสียชีวิตยังคงมีความกังวล
กลัวว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้าฟังเสียงพี่สาวค่ะ
หลังจากหมอปลามาเนี่ยหูหมาหอนละงมเลยค่ะ
พี่แพลวสัมผัสได้ว่าเป็นน้องนั่นแหละ

เพราะว่าไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแต่สัมผัสได้ว่าน้อง
ก็พอดีเมื่อคืนนี้ก็มันหลายประเด็นแล้วก็พี่แพลวเหมือนกับว่าพี่แพลวก็หลับหลับตื่นตื่น
แล้วก็สักพักหนึ่งพี่แพลวก็หลับน้องก็เข้าฝัน
ฝันว่าแบบว่าพี่แพ้วอย่าเผาอย่าเผาหนูได้ไหมหนูกลัวอะไรประมาณนี้
พี่แพลวก็สะดุ้งตื่นก็เลยมาพูดกับพี่น้อง
ก็ตกลงกันว่ารอให้คดีมันขี้คายก่อนดีไหมแล้วค่อยเผาน้องอะค่ะ
น้องเราก็คงจะมาบอกว่ากลัวเขาตายฟรีกลัวไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรประมาณเนี้ย
เพราะทางเราก็ยังไม่สบายใจด้วยจริงแล้ว
เราก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงเราก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอีกสองวันนะแต่ทางพี่แพลวต้องโทรไปนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้บอกอะไรทางเราก็ไม่
ก็ไม่มีเงินจ้างทนายอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง

มาดูที่คุณแม่ของผู้เสียชีวิตกันบ้างนะคะนางศรีประภัยอินเนธค่ะ
ก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่าลูกสาวเคยมาเข้าฝันบอกว่าให้ช่วยเหลือทางคดีให้ได้รับความเป็นธรรมด้วย
ที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา
แม่คิดว่าที่ลูกสาวมาเข้าฝันน่าจะเป็นลักษณะของความกลัว
กลัวว่าจะจับคนร้ายไม่ได้
ซึ่งคุณแม่ก็ได้ตัดเพาะมานะคะบอกว่าครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายด้วย
ขนาดช่วงที่ผู้ต้องหาก็คือสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้รับการประกันตัว
ครอบครัวยังไม่รู้เลยก็คือไม่ทราบอะไรเลยเนี่ยนะคะ
อย่างเช่นที่พี่สาวบอกไปเมื่อสักครู่ก็พยายามติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่
เกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าต่างเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับความคืบหน้าบ้างได้พูดคุยบ้างไม่มีโอกาสพูดคุยบ้าง
แต่นับจนถึงวันนี้คดีมันผ่านมาเกือบยี่สิบวันแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ซึ่งเป็นคนที่ครอบครัวร้องขอให้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
หมอปลาพูดถึงเรื่องความเชื่อเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิตที่มาสื่อสารกับคนในครอบครัว
หลังจากได้ ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณไม่รู้สึก อะไรกันเลย
หมอปลาก็ได้รับการสื่อสารเช่นเดียวกัน
และเป็นคืนวันเดียวกับที่ทำพิธีให้
ฝันว่าแบบนี้ค่ะฝันว่าผู้เสียชีวิตมาหา
แล้วก็บอกข้อมูลว่าเพื่อนรู้ดีที่สุด
มีการแย่งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทะเลาะกันรุนแรง
ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือลักษณะของฝ่ายชายมีผู้หญิงอีกคนนะนะ
ไม่ยอมเลิกกับอีกฝ่ายเนื่องจากเกินเลยกันไปมากแล้ว
และมีการนำทรัพย์สินของผู้หญิงอีกคนมาใช้
ซึ่งผู้ตายก็บอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้แทนให้
จะได้เลิกกันซะจะได้ไม่มีอะไรติดใจกันเนี่ยนะคะ

ซึ่งหมอปลาบอกว่าสิ่งที่เห็นในฝันเห็นแค่นั้น
จึงเชื่อว่าผู้ตายต้องการทวงคืนความยุติธรรมค่ะ
คือเราเห็นภาพไปว่าวันที่น้องโดนยิงตายเนี่ย
มันมีการทะเลาะกับคนยิงทะเลาะเรื่องว่า
ไอ้คนยิงบอกว่ามันเกินเลยไปแล้วมันไม่สามารถที่จะเลิกลาได้

แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเหมือนเอาเงินเข้ามาด้วย
น้องก็บอกว่าไม่เป็นไรเรื่องเงินเดี๋ยวจะหาใช้ให้
แล้วก็มีถึงพูดถึงเด็กอีกคนหนึ่งอันนั้นผมไม่รู้นะ
อันนี้คือในสิ่งที่เราเห็นภาพ
หลังจากนั้นก็มีการทะเลาะแล้วก็มีการยื้อแย่งมือถือ
แล้วก็ผู้ชายก็เดินออกออกมาหน้าระเบียงบ้านเลยนะ
น้องก็ตามมาอีกเหมือนว่ายื้อกันไปยื้อกันมา
เหมือนทางคนตายพยายามว่าคุณต้องเลิก
ไอ้คนนั้นก็บอกผมเลิกไม่ได้ เหมือนว่ามันเกินเลยมันถลำลึกไปแล้ว
แล้วก็มีการยิงน้องเกิดขึ้นนั่นคือภาพที่เราเห็น
ซึ่งน้องก็ยังยืนยันกับผมว่าเพื่อนสนิทรู้เรื่องราวทุกอย่าง
เมื่อคนในครอบครัวเขาเองหมดความทุกข์สามารถจัดการผู้ร้ายได้ไง
เขาจะเลิกเฮียนไม่ต้องไปกลัวถ้าตราบใดพวกเราไม่เคยไป มีผล
มีส่วนร่วมในการฆ่าน้องอย่าไปกลัว เขาไม่มาทำร้ายเราแน่
มันเป็นแค่อีกหนึ่งชุดข้อมูลที่มันเป็นสิ่งที่ออกมาก็ตามที
แต่ว่าก็เป็นเรื่องของตำรวจต้องต้องทำงานต่อไปว่ามันไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม สี่ ห้าหรือเปล่านะครับค่ะ
ทีนี้นะคะหลังจากที่ตัวผู้ต้องหาเองซึ่งก็คือสามีของผู้เสียชีวิตได้รับการประกันตัวไป
ทีมข่าวของเราก็อยากทราบบรรยากาศที่บ้านนะคะว่าเขาเตรียมต่อสู้คดีอย่างไรบ้าง
มีใครอยู่บ้านบ้างและตัวผู้ต้องหาเองตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของในป้อมค่ะ
เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สรุปสุดท้ายไม่พบตัวในป้อมนะคะ
พบแต่เพียงคุณพ่อคุณพ่อชื่อว่าในเชนเนี่ยนะคะคุณพ่อบอกว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วทีมข่าวก็เลยถามต่อว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาไม่สบายใจกลัวว่าจะไม่ได้รับความ
เป็นธรรมพ่อของผู้ต้องหาก็เลยบอกว่าเป็นสิทธิ์ของครอบครัวผู้เสียชีวิตที่จะคิด เรื่องนี้ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใด
แล้วก็ย้ำว่าลูกชายเนี่ยที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยที่ได้รับการประกันตัวออกไปตอนนี้ไม่อยู่บ้าน
นี่คือความคืบหน้าคดีล่าสุดด้วยนะคะเรายังคงจับคดีนี้ต่อไปค่ะ